ส่วนเหตุการณ์นี้ที่นนทบุรีค่ะคุณผู้ชมลองดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ในบ้านหลังนี้มันน่าตกใจมาก
โจรเข้าไปในบ้านไปขโมยของเข้าไปถึงในห้องนอน
ไปถึงหัวเตียงเจ้าของบ้าน
ยังนอนอยู่บนเตียงตอนที่มันขโมยของอะ

เห็นไหมคะ ถึงเตียงถึงหัวเตียงเจ้าของบ้านนอนอยู่บนเตียงพ่อแม่ลูกอะค่ะ อื้อฮือ
แต่เจ้าของบ้านก็หลับไป เลย สนิทเลยนะคะหลับสนิทเลย
นี่ค่ะ แล้วรื้อค้นของอย่างใจเย็นอะ ครับ
คว้ากระเป๋าเอานู่นเอานี่
คือเจ้าของบ้านนอนอยู่กับภรรยาและลูกหนึ่งขวบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบเกือบตีสี่นะคะ
เจ้าของคลิปเอาคลิปนี้ไปโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
บอกคนร้ายขึ้นบ้านข้างแล้วเลยเข้าบ้านตัวเอง
เดินสำรวจในบ้านบุกเข้าห้องนอนเดินไปหัวเตียงกวาดทรัพย์สินของมีค่า
เงินสดพระเครื่องนาฬิกากุญแจรถ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งที่บางใหญ่นนทบุรี
เจ้าของบ้านให้ข้อมูลว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
วันที่สามสิงหาคมช่วงประมาณตีสี่
คนร้ายเข้ามาทางประตูหลังบ้าน
เลื่อนหน้าต่าง เปิดกระจก
ไม่ได้ล็อกกระจกไว้อะค่ะไม่ได้ล็อกหน้าต่างที่เป็นกระจกไว้อะ
พอเปิดได้ปุ๊บเอามือเอื้อมไปเปิดประตูจากด้านใน

ใช่ค่ะจริงมันจะมีภาพมุมนั้นจะเห็นเลยว่าก่อเหตุง่ายเลย

แล้วก็เอามือเอื้อมไปแล้วก็เปิดประตู
คือแล้วก็เดินเข้าออกในบ้านอยู่สามรอบ
ค้นทรัพย์สินในบ้านแบบใจเย็นมาก
แล้วเอาของมาวางกองไว้ข้างบ้าน
แล้วบุกเข้าไปในห้องนอนไปถึงหัวเตียง

ใช่ค่ะครับไปขโมยพระเครื่องขโมยทรัพย์สินขโมยขโมยเงินสดนะคะ
เลสหลวงพ่อรวยรุ่นเจริญพรปี สองพันห้า
คนร้ายทำตกเอาไว้ในรั้วเพื่อนบ้านก็เอามาคืนให้
เหรียญหลวงพ่อพัฒน์รุ่นรวยชุ่มใจร้อยปี
คนร้ายทำตกเอาไว้ในรั้วบ้านตัวเองก็เลยได้คืนมา
เงินสดประมาณสักแปดเก้าพันคนร้ายเอาไปได้
เจ้าของบ้านบอกว่าไม่รู้สึกตัวเลยจริง
ตอนที่นอนอยู่บนเตียงแล้วคนร้ายเข้ามาถึงหัวเตียง
ถึงในห้องนอนถึงข้างเตียงอะ ไม่รู้สึกตัวเลยจริง

แต่พอเปิดกล้องวงจรปิดดูแล้วเห็นภาพนี้ตกใจมากนะ
เจ้าของบ้านบอกเป็นห่วงภรรยาด้วย
เป็นห่วงลูกหนึ่งขวบที่นอนอยู่ด้วยกันด้วยไง

บ้านหลังอยู่ติดกันกับบ้านที่เกิดเหตุ

บอกว่าพอไปขอดูวงจรปิดของโครงการ
เห็นคนร้ายปีนจากรั้วโครงการด้านข้าง
เดินมาตามรั้วแวะตรวจสอบบ้านทุกหลัง

คนร้ายกรีดมุ้งลวดเข้าไป
คืนเกิดเหตุไม่ได้ปิดกระจกหน้าต่างค่ะ
ทรัพย์สินก็คือนาฬิกาข้อมือไซโก้

มูลค่าความเสียหายประมาณเกือบห้าหมื่น
คนร้ายใช้เวลาก่อเหตุแป๊บเดียวสองนาที

ใส่ผ้าโพกหัวใส่ถุงมือคล้ายกับถุงมือก่อสร้าง ครับ
ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนขาสั้น

และในกล้องวงจรปิดจะเห็นรอยสักที่ข้อมือด้านขวาค่ะ
โจรเข้ามาปีนเข้ามาจากทางรั้วข้างโครงการนะครับ

เขาก็เดินเลือกจนเจอบ้านที่เข้าได้
หลังแรกก็เป็นหลังสิบสาม หลังสิบสามแล้วก็ได้ทรัพย์สินเสร็จปุ๊บเนี่ย

ที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดเนี่ยมันก็คล้ายคล้ายกับแบบคนงานก่อสร้าง
อะไรประมาณนี้จากถุงมือสีขาวที่เขาใส่แล้วก็
ผ้าคลุมหัวที่ที่เปิดหน้าที่เปิดเฉพาะหน้าอย่างเงี้ยมันก็คล้าย

ตำรวจสภบางแม่นาคก็ไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายหลบหนีไป

เห็นหน้าเห็นรอยสัก
ชัดเจนนะคะก็ฝากตำรวจหน่อยนะคะ